ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นครสวรรค์นะครับ
เป็นคดีที่หญิงสาวคนหนึ่งบอกว่าถูกผู้ชายเนี่ยหลอกไปข่มขืนรุมโทรมนะฮะ
นี่ฮะคนที่ก่อเหตุเนี่ยมีอยู่สี่คนด้วยกันนะครับ
ล่าสุดวันนี้ที่สพแม่วงจังหวัดนครสวรรค์เจ้าของคดีนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้ในเติ้ลนะหรือว่าในเขียวเป็นผู้ต้องหาคนสุดท้ายที่ติดต่อขอมอบตัวเนี่ยนะครับ
เป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุด้วยวันนี้มามอบตัวแล้วนะครับ
ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ คือตอนที่มามอบตัวนี่มียายนะที่มาด้วยนะครับ
จัดกระโปรงกระเป๋าขนเสื้อผ้าซื้อขนมปังซื้อน้ำมาเตรียมไว้เลยอะ กลัวหลานจะหิว
พนักงานสอบสวนสอบปากคำต่อหน้าผู้ปกครองนะฮะ
ยังเป็นเยาวชนนะครับเราก็พยายามถามไนเติ้ลว่าเออเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้นะฮะบอกไม่รู้อย่างเดียวนะครับ
เขียววันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไหม เราเราได้ลงมือกระทำน้องไหม
สอบปากคำเสร็จพนักงานสอบสวนนำตัวส่งสถานพินิจนะครับท่านผู้ชมครับ โดยคัดค้านการประกันตัวนะครับ ก็มียายที่มาคอยดูอยู่นะฮะ คือยายเนี่ย บอกว่าไม่มีเงินประกันตัวหลานชายด้วยนะครับเดี๋ยวฟังยายหน่อยนะฮะ
ให้การไปหมดแล้วครับ ให้การไปหมดแล้วครับ อะไรนะพูดว่าอะไรนะ ยอมรับไหมยอมรับผิดไหมหรือว่ายอมรับใช่ไหม อ่า
เขาก็บอกว่ายอมรับผิดให้การหมดแล้ว ลักษณะแบบนี้ส่วนยายบอกไม่มีเงินประกันตัวนะครับ มีอีกคนนึงที่เป็นตัวกลางคนสำคัญนะครับอายุนี่เกินเยาวชนแล้วนะ ค่ะ
เขาจะรอผู้เสียหายมาชี้ตัวก่อนเสร็จแล้วจะฝากขังต่อไปข้อหาคือ
ร่วมกันกระทำความผิดในการกระทำชำราวผู้อื่นนะครับผู้ก่อเหตุคดีนี้เนี่ยมีทั้งหมดห้าคนนะฮะ
ซึ่งทุกคนเนี่ยได้ตัวมาหมดแล้วนะครับมีในป้ายหรือว่านายเอกราชนะครับอายุยี่สิบหกนะฮะ
มีในโอม นายปีเตอร์หรือว่าในพีส่งสารเยาวชนไปแล้วนะครับได้ประกันตัวเมื่อวานนี้หลักทรัพย์สองหมื่น
ในเติ้ลหรือว่าในเขียวเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุมามอบตัววันนี้ส่งสารส่งสถานพินิษฐ์นะฮะ
แต่ว่ายายบอกว่าไม่มีเงินประกันตัวนะครับก็คงต้องอยู่ในนั้นไปก่อน
และอีกคนชื่อว่าในมาร์คนี่เป็นแฟนเก่าของน้องตุ๊กตาผู้เสียหายเป็นคนชักชวนนะครับ
ตำรวจก็ได้สอบปากคำไปแล้วไม่ได้แจ้งข้อหานะบอกว่าสอบปากคำจนสิ้นสงสัยแล้ว
ปล่อยกลับบ้านไปพร้อมกับผู้ปกครองนะฮะแต่ถ้าหลังจากนี้มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมว่ามีส่วนรู้เห็นเนี่ย
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในตอนหลังได้
คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ได้มาจากแหล่งข่าวคนนึงนะคะส่งคลิปมาให้
คลิปนี้เป็นการคุยกันระหว่างในพีหนึ่งในผู้ต้องหากับในเวฟซึ่งเป็นคนขับรถไปรับเหยื่อ
คุยกันเกี่ยวกับคดีพูดในธรรมนองที่ว่าอยากให้จบเรื่องด้วยการรับผิดชอบให้พีแต่งงานกับฝ่ายหญิง
แต่พีบอกว่าไม่อยากแต่งงานและไม่อยากรับผิดชอบและพูดว่าตัวเองอยากติดคุกอยากโดนล่ามกุญแจมือ
ถ้าติดคุกจริงจะสักลายให้เต็มตัว
คุณผู้ชมลองฟังดูค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
คือคงจะเป็นช่วงที่ว่าเขาแจ้งความแล้ว

คือ คนที่ส่งคลิปนี้ให้ทีมข่าวบอกว่ามันเป็นคลิป ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สี่ห้าเดือนเนี่ย
หลังเกิดเหตุประมาณเดือนกว่า
หลังเกิดเหตุประมาณเดือนกว่า ครับ แล้วสุดท้ายในพีก็กลายเป็นผู้ต้องหาจริงๆนะคะ กลายเป็นผู้ต้องหาจริงๆนะคะ
ทีมข่าวได้คลิปเสียงหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
เพื่อนสนิทของน้องตุ๊กตาผู้เสียหายมอบให้กับทีมข่าว
มีข้อความแชทนะคะที่หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาส่งคลิปเสียงและข้อความมาสารภาพผิด

เพื่อนสนิทของผู้เสียหายบอกว่าคลิปเสียงนี้
เกิดขึ้นหลังจากที่มันเกิดเรื่องกับเพื่อนของเธอ
ทักข้อความไปหาในเวฟซึ่งเป็นเพื่อนของกลุ่มผู้ต้องหาครับ
คือในเวฟมีหน้าที่ขับรถไปรับน้องตุ๊กตาผู้เสียหายมาบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ในเวฟคนนี้ ก็เป็นคนที่ในบิ๊กคนที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลว่าเป็นคนรับเงินจากในป้ายให้จัดหาเด็กขายบริการมาให้ อืม

คือโอม ไม่ใช่พีเข้าใจผิดแล้ว
ไม่ช่วยเว้ยที่หักอกเว้ยว่าตอนนั้นจำได้นะ

เห็นเขาถูกข่มขืนลุมโทรมเพราะ

เคยโดนหักอกก็เลยไม่ช่วย
แล้วมีเสียงหัวเราะหึทิ้งท้ายเอาไว้คล้ายกับเป็นเรื่องสนุก

ที่ในเวฟส่งไปหาขอเคลียร์ให้จบเรื่อง

บอกว่าเวฟขอได้ไหมครั้งเดียวขอโทษแทนทุกคนเลย
แบบนี้ ส่งไปให้เพื่อนของน้องตุ๊กตาผู้เสียหาย

ทีมข่าวได้ข้อความแชทของในป้าย
หนึ่งในผู้ต้องหาในป้ายคือคนที่อายุเยอะสุดนะอายุยี่สิบหก
ก็ที่อ้างว่าผู้เสียหายยินยอมให้ลงมือ
เพราะว่ามีการจ้างรุ่นน้องไปหาเด็กขายบริการมาให้
ตัวเองมองว่าตัวเองไม่ผิดนึกว่าเป็นเด็กขายบริการ
หลังเกิดเหตุในป้ายไม่รู้สึกสลดนะคะ ครับ
ตอบข้อความว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น
เพื่อนสนิทของน้องตุ๊กตาผู้เสียหายบอกว่า
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปเจอกันที่ศาล
ในป้ายังตอบกลับมาว่าเจอที่ศาลจะไปแก้บนอะไร
คือกวนอะกวนกลับมา
เหมือนกับไม่รู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำ
เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะเขามองว่าการที่ผู้ต้องหา
ทั้งหมด อ้างไม่ว่าจะอ้างอะไรก็ตาม
มันเป็นการอ้างเพื่อเอาตัวรอดเธออยากให้ตำรวจลงโทษ
แจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องของการค้ามนุษย์อะไรไปด้วยเลย ครับ
ไม่ยอมรับแล้วก็เหมือนแบบไม่รู้ไม่เห็นดูแบบไม่สลด
ไม่แบบเข็ดหลาบอะไรอย่างนี้เลยคือไม่กลัวกฎหมายอะไรสักอย่างเลยค่ะ
หนูไม่แน่ใจว่าเขาเห็นไหมแต่คือเหมือนแบบเขาหัวเราะสะใจอะค่ะ
ประมาณแบบว่าเออเนี่ยอย่าหักอกเวฟนะเวฟไม่ช่วยหรอกฮ่าฮ่า
อะไรประมาณเนี้ยค่ะชอบแต่ว่าไม่เอาแค่นั้นเองค่ะ
เพราะบางคนที่มามอบตัวเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนั้นแบบนี้
ใช่ไหมอย่างในป้ายบอกทำงานอยู่กรุงเทพโอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
ตอนนั้นก็เห็นว่าเนี่ยไป ว่าจ้างเขามาเขาก็ยินยอมไปทำงานตามปกติ
พอรู้ข่าวเนี่ยมันรีบมามอบตัวเลยแต่ความจริงแล้วเนี่ย
เพื่อนเขาบอกเขามีหลักฐานหมดเลยเพื่อนของตุ๊กตาระหว่างทางเนี่ยว่าคุณเนี่ยโอ้โห
ยังไงอะไรยังไงบ้างทั้งคลิปทั้งเสียงทั้งข้อความนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกลือชัยแตงร่มภูมิกับการสพแม่วงนะครับ
ซึ่งตอนนี้มาปฏิบัติหน้าที่แทนภูมิกับการคนเดิมที่ถูกย้ายไป
เพราะคดีไม่คืบหน้า บอกว่าผู้ต้องหาคนสุดท้ายคือไนเติ้ล
มามอบตัววันนี้แจ้งข้อหาเรียบร้อย ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ไปกระทำชำราวเขาเนี่ยมีสี่คนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันกระทำชำราวผู้อื่น
สามคนเป็นเยาวชนส่งสารเยาวชนฝากขังแล้ว
อีกหนึ่งคนเป็นผู้ใหญ่จะฝากขังวันพรุ่งนี้
คดีนี้เชื่อว่าหากตำรวจทำงานจริงๆเนี่ยนะฮะท่านพันตำรวจเอกลือชัยบอกว่า
คดีไม่น่ายากเลย ไม่เห็นจะต้องมานานถึงสี่เดือนเลยนะ ค่ะ
ส่วนการแจ้งข้อหาเพิ่มเนี่ยกับพวกที่เป็นนกต่อคนอื่นเนี่ย
จะต้องถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือไม่เนี่ย
เนื่องจากผู้ต้องหาบอกว่ามีการว่าจ้างให้คนเนี่ยไปหาสาวมาให้
เป็นลักษณะการซื้อบริการเดี๋ยวต้องตรวจสอบขยายผลต่อไป
ถ้าผิดก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่ม อืม